สาว ใช่แล้วเป็นเดอะแก๊ง

ได้จริง เป็นซิตี้หน่อยหนึ่ง
นิดนึงใช่เป็นพี่สาวคนโตค่ะวันนี้
สมแล้วที่เขาบอกว่าแบบแม่ผัดเนี่ยคิวแน่น

แบบคิวแน่นอะนางเอกอะส่วนมากผมจะผมจะอยู่ทรง

อันนี้สามวันนะไม่สระสามวัน ได้ค่ะ อยู่ได้อย่างนี้ จริงเหรอคะ แล้วนอนก็ไม่
แบบ โอ้เป็นคนนอนเก่งมากถ้าต้องคว่ำก็เอามือทำแบบนี้ จ้ะ โอ้โหให้ผมอยู่ทรง
เอาเวลาถ่ายละครนะคะถ้าสมมุติเราถ่ายสามวันติดอย่างเงี้ยเราไปทำ

ทำไมต้องไปเรารำคาญแก้ถ้านอนคว่ำ
ทำมาตลอดอะค่ะถ้านอนตะแคงก็อย่างนี้
ถ้านอนตะแคงก็อย่างนี้ แต่หน้าเป็นรอยป่ะคุณแม่
ก็นี่ไงอย่างนี้ไงเป็นนิดนึงนิดเดียวไม่เป็นไร
หน้าแม่ไม่ยับตื่นเช้าแม่ก็จิ้มโบนิดนึง

พี่ผัดสวอนอยู่ดีมากเลย ไม่ดัดลูก
เขาใช้เขาเรียกว่าใดข้าวโพด

จึ๊กไว้เต็มหัวเลยแล้วก็จะค่อยมาแกะ
เป็นร้านใดโบราณนั่นคือพี่เอียดของดิฉันเองค่ะ
อยู่ได้สามวันนะคะเลิศ
ใดจนเส้นเลือดเส้นเลือดขอดโป่งเต็มขาไปหมดแล้วค่ะ
ยังอยู่ เอ้า เอ็นดู
วันนี้ไปดูเรื่องของพรบคู่ชีวิตกันค่ะ

สำหรับร่างพรบคู่ชีวิต
ก็เปิดทางให้คู่รักในเพศเดียวกันเนี่ยนะคะ
ที่จะสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้
หรือแม้กระทั่งรับเลี้ยงลูกบุญธรรมอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้นายกเองเขาก็มีการส่งต่อให้
ประชุมสภาพิจารณาย้ำว่าต้องศึกษาอย่างรอบด้าน
ทีนี้เนี่ยคุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะ

เขามีการเสนอร่างพรบคู่ชีวิต

บอกว่ามีมติให้ความเห็นชอบ
จากที่ประชุมคอรมอลเรียบร้อยอันนี้

เพื่อที่จะประกอบกับร่างพรบสมรสเท่าเทียม
โดยใช้ร่างของรัฐบาลเป็นหลักนะคะ
ซึ่งคณะกรรมการกฤษฎีกาให้คำแนะนำ
บอกว่าไม่สมควรที่จะใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
เพราะในนั้นเนี่ยพูดถึงชายกับหญิง

ต้องเป็นแบบเพศไหนก็ได้อย่างนี้นะคะ
แต่ทีนี้ในการฝ่ายค้านเขาต้องการให้เห็นความเสมอภาคทางเพศ
อย่างเช่นอย่างที่บอกชายกับชายหญิงกับหญิง
แล้วก็คณะกรรมการกฤษฎีกาเห็นว่า
ถ้าเราจะมีระบบที่ไม่ปกตินะ
ก็เลยมีการแยกเป็นพรบในต่างหากออกมา

ร่างพรบคู่ชีวิตนั่นเองนะคะ
ระหว่างชายกับชายหรือแม้กระทั่งหญิงกับหญิง

ดังนั้นในร่างพรบคู่ชีวิตไม่ว่าเพศอะไร
ต้องมีอายุมากกว่าสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ทั้งคู่
รวมไปถึงถ้าเกิดว่าในกรณีของผู้เยาว์เนี่ย
บีดามันดาต้องให้ความยินยอมนะคะในกรณีนี้
ทีนี้ก็ถามต่อไปว่าในร่างพรบคู่ชีวิต
จะให้สิทธิ์แก่บุคคลสามารถตัดสินใจ
ในเรื่องของการรักษาสุขภาพของชีวิตคู่ได้หรือเปล่า

พอมันมีเหตุการณ์หนึ่งอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยได้ไหม
คุณวิศนุก็เลยบอกว่าแต่ถ้าไม่มี
สามารถที่จะแปรยติในชั้นกรรมธิการได้
เขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยแก้ปัญหาได้หมด
ซึ่งจะนำเข้าสภาใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ล่ะค่ะ
แล้วก็จะคลอดเสร็จออกมาทันรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่า
ท่านบอกว่าแล้วแต่สภา
เพราะว่าร่างกฎหมายต้องเข้าประชุมทั้งสภาผู้แทน
แล้วก็ชั้นวุฒิสภาด้วยดังนั้นจะทันในในยุคนี้ไหมรัฐบาลชุดนี้ไหม

ส่วนเรื่องของร่างพรบนี้เนี่ยมีกำหนดเรื่องสิทธิแล้วก็สวัสดิการของข้าราชการด้วยหรือเปล่า
คุณวิศนุก็เลยมีการบอกว่ามีให้สิทธิ์ทุกอย่างค่ะ
ซึ่งในส่วนที่แตกต่างกันก็มีรายละเอียดจำนวนมากจริง
แต่หัวข้อไหนที่เป็นสิทธิ์ที่เอาไว้ใส่ใน
เขาบอกว่าใส่ไว้ให้เนี่ยโดยจะมีความแตกต่างกันในบาง
อย่างเช่นเรื่องของมรดกนะแล้วก็แบ่งสินสมรสหลังการหย่าอย่างนี้ค่ะ
เรื่องของการจดทะเบียนสมรสเรื่องของการจดทะเบียนหย่า
ต้องทำที่ว่าการอำเภอซึ่งถ้ามีการหย่าเกิดขึ้น
ต้องแก้ประมวลกฎหมายทั้งแพ่งและพาณิชย์
แล้วก็ไปเจอกับร่างของฝ่ายค้านแล้วก็นำไปพิจารณาพร้อมกันไป
ก็หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดี
เหมือนกับที่คุณแม่สีตางบอกอย่าเพิ่งไปขัดเขา
ตอนนี้กำลังกำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่รอคลอดอย่าเพิ่งไปขัดเขา
ค่ะนี่แหละ แม่สิตางกล่าวไว้นะคะ
คือจริงยื่นร่างว่าน่าจะใช้เวลาหน่อยแต่ถือเป็นก้าวแรกที่ดี
ใช่ เพราะผ่านขั้นแรกแล้ว
นะแต่เวลาเราไปเปิดข่าวอันนี้อ่านดูนะ

เวลาเราไปเปิดข่าวดู เนาะเขาอยู่กันจริงแล้วก็อยู่เหมือนแบบ
ก็เหมือนสามีภรรยาเลยนะแล้วก็ทำมาหากินมาด้วยกันสร้างมาด้วยกันนะ
เขาก็ต้องไปเช็คเรื่องกฎหมายย่อย
หลายคนบอกบางคนว่าทำไมต้องดันร่างนี้เขา
มีข้อหนึ่งที่เขารู้สึกว่าสมมุติเขาอยู่ด้วยกันสองคนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่วันหนึ่งแบบอีกคนหนึ่งเกิดโคม่าหรือต้องมีการตัดสินใจเรื่องการรักษาต่อไปเนี่ย

ปรากฏเขาก็ไม่มีสิทธิ์เพราะว่าต้องไปเรียกพ่อแม่ที่แบบ
อาจจะแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันนานหรือทิ้งกันไปหรือทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอย่างนี้

เขาสร้างมาด้วยกันทำมาหากินคือมีทรัพย์สินมาด้วยกัน
แล้วฝ่ายหนึ่งป่วยเสียชีวิตนั่นแหละค่ะ
ปรากฏว่าอีกคนก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าญาติทางฝ่ายเขาเนี่ย
มาเอาไปเขาบอกว่าคนที่อยู่ด้วยไม่มีสิทธิ์
ไม่ได้เป็นอะไรด้วย เขาไม่ได้จดทะเบียนนะคะ
ถ้าสมมุติว่ามีการจดทะเบียนไงก็ต้องไปดูอย่างที่บอกไป
อย่างบางคนเนี่ยจดทะเบียนกันอยู่ด้วยกัน
สมมุติถ้ายังไม่ได้จดทะเบียนอยู่ด้วยกันแต่ไปรับเลี้ยงเด็กอย่างนี้
ไปรับเลี้ยงบุตรอย่างนี้บางทีก็รับไม่ได้ไง
แต่ถ้ามีการจดทะเบียนแบบเป็นรูปแบบแบบชัดเจนเป็นอยู่ในกระมวลกฎหมายเนี่ย
การรับเลี้ยงเด็กมันก็จะอยู่ในนั้นได้ด้วย
รับบุตรบุญธรรมเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
สินมรดกจะมีการแบ่งยังไงอย่างนี้ชัดเจน
แต่ก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าอย่างที่บอกไป
ประมวลกฎหมายนี้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ ต้องมอง หลาย ๆ ด้าน ใช่ sensitive ด้วย เนาะ นะคะ
อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนบอกว่าไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะ
เพราะความจริงก็คือความจริง
ประโยคเด็ดของครูปรีชาจำได้ไหมคะมหากราบหวยสามสิบล้าน
นานมากห้าปีเต็มนะคะเรื่องนี้
กว่าที่มันจะเดินทางมาถึงคำพิพากษาของสารดีการในวันนี้ค่ะ
ในที่สุดแล้ว หมวดจรูนชนะคดีนะคะ
ชนะในที่นี้ก็คือสารพิพากษายืนยกฟ้อง
ต้องเล่าก่อนว่าเรื่องนี้มันมาจากพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย
เริ่มตั้งแต่ที่มีการฟ้องร้องกันคือครูปรีชาเนี่ย
ฟ้องร้อยตำรวจโทจรูลหรือหมวดจรูนว่ายักยอกทรัพย์
ก็คือเอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของเขาไปสามสิบล้าน
ฟ้องกันไปฟ้องกันมาพยายามหาหลักฐานที่ก็มี
เจ๊ขายหวยสามคนที่เป็นพยานของฝั่งครูปรีชาใช่ไหมคะ
ถึงขั้นไปสาบงสาบานอะไรกันเลยนะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยสารชั้นต้นมีคำสั่งพิพากษายกฟ้องหมวดจรูน
ในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
เพราะพยานหลักฐานที่ครูปรีชาในฐานะโจทยื่นไปเนี่ย
มันไม่ตรงกับพยานหลักฐานในเชิงนิติวิทยาศาสตร์
ทีนี้เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาก็ไปต่อจากศาลชั้นต้นไปสารชั้นกลาง
สารชั้นกลางสุดท้ายห้าปีผ่านไปวันนี้
ศาลฎีกาพิพากษายืนค่ะ ยืนตามศาลชั้นต้นก็คือยกฟ้องหมวดจรูน ก็คือเท่ากับว่าหมวดจรูนไม่มีความผิดในข้อหายักยอกทรัพย์ และรับของโจร และอีกสำคัญหนึ่งก็คือศาลฎีกาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าโจทก์หรือ
ครูปรีชาไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะฉะนั้นไม่มีอำนาจฟ้องค่ะ
เท่ากับว่าคดีนี้เนี่ยพ่อหมวดจรูนชนะครูปีชาแพ้
จรูนเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้เนี่ยโอเค
เขาชนะเขารู้อยู่แล้วล่ะแต่ประเด็นคือเขายังมีคดีอีกประมาณเจ็ดคดี
ที่เขาฟ้องครูปรีชากลับส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือประเด็นเรื่องของการร่วมกันฟ้องเท็จ
สิ่งที่ได้ฟังจากคำพิพากษาเนี่ยก็คือถือว่าสารระบุชัดเจนว่าพยานแต่ละคนแต่ละปากอะ
ให้การไม่ตรงกัน ไหนสารดีกาจะพิเคราะห์อีกว่าครูปรีชา
ไม่ใช่ผู้เสียหายเลยไม่มีอำนาจฟ้อง
หลังจากนี้จะเอาคำพิพากษาของสารดีกาทั้งหมด
ไปดำเนินคดีต่ออีกเจ็ดคดีที่มีการแจ้งความครูปรีชาเอาไว้
เพราะว่าหมวดจรูนฟ้องครูปรีชาแล้วก็ทนายวรยุทธ์
คือทนายของครูปรีชาในข้อหาร่วมกันฟ้องเท็จมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็จะเอาคำสั่งสารคำตัดสินของสารดีการนี้ไปใช้ประโยชน์ในคดีอื่นด้วย
ถามว่าแล้วตอนนี้ครูปรีชาเป็นยังไงยังคงมั่นอกมั่นใจอยู่ไหม
เพราะว่าไม่ผ่านมากี่สารครูปีชาก็พูดเหมือนเดิมว่า

ครูปรีชาพร้อมกับสามเจ๊ขายหวยที่เป็นพยานนะคะ
เขาบอกว่าไม่หวั่นแม้แพ้คดี
ไม่จบนั่นเอง ไม่หวั่นแม้แพ้คดี
ไม่เป็นไรอาญาแพ้ไม่เป็นไรเดินหน้าฟ้องแพ่งต่อเพราะจะเรียกทรัพย์สินคืนให้ได้
เพราะสุดท้ายแล้วครูปรีชาบอกว่า ความจริงก็คือความจริง
แต่แกมั่นใจเนอะ
แต่แกผอมลงไหม ฟังเสียงเขาหน่อยเนาะ ผอมลง
ครูยังเชื่อว่าหวย เป็น ของครูไหมคะ คือ จริงๆแล้วเนี่ยหวยเนี่ยมันเป็นของผม
แต่ในการนำนำพยานหลักฐานต่างๆเนี่ย มันมีข้อจำกัด
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าแพ้นะ เรียก ว่า ยก เรียกว่าปิดคดี ปิด ตำนานหวย นะฮะ
ไม่ได้ปิดตำนานครับเข้าใจใหม่นะ คดีหวยยังมีอีกหลายคดี อ่าเรียกว่า
ซึ่งคดีหวยที่แท้จริงเนี่ย มันจะต้องมีการฟ้องอีกในเรื่องของการเรียกทรัพย์
แล้วการเป็นเจ้าของขณะนี้ความเป็นเจ้าของ เราสองคนน่ะ
จะรู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะครับแต่คำพิพากษานี่ก็ยังไม่มีว่า
ใครเป็นเจ้าของนะครับคดีแพ่งจะเป็นคดีพิสูจน์ว่าใครเป็นเจ้าของ
ทำความเข้าใจใหม่นะนี่ไม่ใช่ปิดตำนานอืม
อาญาอย่างเดียวมันมีเรื่องการเรียกคืนทรัพย์อะไรใดด้วยคือ
เท่าที่ดูสีหน้าทุกคนก็ยังก็ยัง ไม่ได้ตึงเครียดอะไร มีความเชื่อว่า
เขาบอกว่าก็ไม่ได้แพ้ก็สารยกฟ้องเฉย
ไม่ได้แพ้ไม่ได้ชนะ แต่ครูปีชาไปแพ่งต่อ
ความจริงก็คือความจริงค่ะ ไปแพ่งต่อ
ทีนี้ถ้าเอาเงินไปใช้แล้วทำไงอะ
จริงมันมีส่วนหนึ่งที่เงินเอาไปใช้แล้ว
ตอนแรกก่อนที่จะเป็นคดีความมาแล้วตอนนี้เงินก็ยังถูกอายัดอยู่

เพราะว่าถ้า คดีนี้เนี่ยสารดีการพิพากษาจบแล้ว
แต่ถ้ามันยังมีคดีอื่นที่มันยังเกี่ยวเนื่องกันอยู่อะค่ะ
เงินก็น่าจะยังถูกอายัดอยู่เหมือนเดิม
เพราะว่าต้องรอให้ทุกอย่างสิ้นสุดถึงจะถึงจะเอาเงินให้กับเจ้าของได้
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของตกลงยังไงกันแน่

ที่ครูปีชาฟ้องครูจรูนคือมันยังเหลืออีก
คือเหมือนเขาน่าจะฟ้องทั้งแพ่งและอาญา
นึกออกไหมเพราะว่าตอนแรกหมวดจรูนเป็นคนใช้เงิน
ว่าเอาเงินไปซื้อรถให้ลูกสาวใช่ป่ะคะ

คือทางอาญาก็คือเรื่องยักยอกทรัพย์รับของโจร

ความเสียหายที่ที่แบบเขาไม่ได้รับเงินไม่ได้ใช้เงิน

อันนี้ก็คือคำกล่าวอ้างของครูปีชา

เป็นอะไรเท็จกันอีกแจ้งความอะไรอีก
แล้วก็ครูปีชาก็น่าจะต้องต่อสู้อีกหลายคดี

นี่ไงสรุปเนี่ยมีการฟ้องกันเนี่ย
ครูปรีชาฟ้องหลัก
มีครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนคดีขโมยหวยสามสิบล้าน
นี่คือคดีต้นเรื่องสารดีการพิพากษาแล้วยกฟ้อง
ครูปีชาฟ้องหมวดจรูนหมินประมาทด้วยการโฆษณา
จากการที่ครูปีชาไปเอ่อจากการที่หมวดจรูนไปให้สัมภาษณ์

ครูปรีชาฟ้องทนายตั้มหมินประมาทด้วยการโฆษณา

ป้าบ้าบินก็คือหนึ่งในป้าขายหวยฟ้องทนายตั้ม
ข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งให้ได้รับโทษ

ป้าบ้าบินฟ้องทนายตั้มให้การเท็จสารยกฟ้อง
บ้าบินฟ้องหมวดจรูนให้การเท็จสารยกฟ้อง
ในแผนฟ้องหมวดจรูนข้อหาแจ้งความเท็จกันแกล้ง
อันนี้จำหน่ายคดีชั่วคราวคือพักไว้ก่อนรอฟังผลคดี อีกคดีหนึ่งก่อน
เพราะว่าสองคนนี้มีสองคดีจากทางกองปราบด้วย
ครูปีชาฟ้องหมวดจรูนเรื่องฟ้องเท็จ
จากการที่ลุงจรูนฟ้องครูปีชาว่าเบิกความเท็จเรื่องอายัดเงิน
จำหน่ายคดีก่อนเพราะว่าต้องรอผลคดีหวยสามสิบล้านให้จบ
มันถึงจะต่อยอดไปที่คดีอื่นได้
ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนเรื่องละเมิดเนี่ยเรียกค่าเสียหายสามสิบล้าน
เรียกเท่าหวยเลยสารถอนอายัดคืนเงินให้ลุงจรูนไปแล้ว
หมวดจรูนฟ้องครูปรีชากับทนายวรยุทธ์เรื่องฟ้องเท็จรอผลคดีวันนี้ก่อน
แล้วก็ หมวดจรูนฟ้องทนายวรยุทธ์หมินประมาท
ทนายวรยุทธ์ขอโทษแล้วก็เลยถอนฟ้องแล้ว
หมวดจรูนแจ้งความครูปรีชาเรื่องแจ้งความเท็จที่กองปราบ
เรื่องอยู่ที่อายการรอผลคดีวันนี้
โหสิบสองเหนื่อยขอดื่มน้ำหน่อยได้ไหม
คดีเยอะอะไรขนาดนี้อย่าให้พักดื่มนะว่าอย่างที่บอกไปน่าจะอีกยาวอยู่ดี
เหมือนว่าเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบอยู่ดี

ถูกต้องนะถ้าทำหนังได้กี่ภาคเนี่ย
เดี๋ยวไปเคารพทงชาติคุณผู้ชมค่ะ
พรุ่งนี้เมื่อวานนี้ดีเซลขึ้น อ่าเบนซินคิดว่าไม่ขึ้นปรากฏพรุ่งนี้ ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าสลากดิจิทัลที่ออกมา
ขายบนแอปพลิเคชันเป๋าตังโอ้โหผลตอบรับถล่มทลายแปดสิบบาทเนี่ยนะคะ
ภายในเวลาแบบว่าสี่วันครึ่ง

ทีนี้พอหมดปั๊บเนี่ยโอ้โหหลายคนต้องออกไปซื้อข้างนอก
ออกไปหาตามแผงลอตเตอรี่ค่ะ
บางเจ้าก็แบบว่ามีร้อยหนึ่ง
บางจังหวัดก็บวกเพิ่มขึ้นไปร้อยยี่สิบร้อยสามสิบก็มีนะ
ก็เป็นข่าวกันออกมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอห้าล้านกว่าใบขายหมด
คนก็จะรู้สึกว่าเอาล่ะฉันยังซื้อไม่ทันเลย
ยังไงกันดีก็ไปตามหากันไปนะคะ
ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนก็เตรียมจะเฮล่ะ
เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเล็งว่าเขาจะคลอดไว้สองตัวกับสามตัว
มันย่อมเยาว์เนอะ คือถ้าถ้าพูดกันง่ายภาษาชาวบ้านเข้าใจก็คือเหมือนเอามาแก้ปัญหาเรื่องของหวยใต้ดิน
เพราะปกติเนี่ยโอเคก่อนหน้านี้มาที่เราจะเห็นเนี่ยมันจะมีเลขสองตัวเลขสามตัวอะไร บนล่าง

หลายคนก็อยากจะได้แบบนั้น
ทีนี้ค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณชาญกฤษเดชวิทัศน์เนี่ยนะคะ
ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการศึกษาแนวทางแล้วก็มาตรการในการแก้ปัญหาเรื่องของการขายสลากเกินราคาเนี่ย
เปิดเผยออกมาเลยบอกว่าขอบคุณประชาชนมากจริง
สลากดิจิทัลแปดสิบบาทโอ้โหให้การตอบรับกันเป็นอย่างดี
ส่วนกระแสเรียกร้องบอกว่าเพิ่มจำนวนฉลากหน่อยได้ไหม
เบื้องต้นเนี่ยค่ะในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนาที่กำลังจะถึงนี้
กับหนึ่งกรกฎาเนี่ยไม่เพิ่มบอกว่าให้เท่าเดิมก่อน

จากนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีการนำผลเนี่ยจำหน่ายในแต่ละงวดออกมา
เคราะห์ดูว่าจริงแล้วในแต่ละงวดควรจะขายอยู่ที่เท่าไหร่
รอก่อนรอก่อนรอการตัดสินใจก่อนว่าจะเป็นยังไง
งั้นจะเหนื่อยมากนะเหนื่อยฝัน
เราหาเลขอยู่ใช่ไหม ฝันแล้วสงสัยฝันแล้วก็มั่นใจ
แล้วก็เที่ยวดูตามท้ายทะเบียนรถตามถนน
แล้วอันไหนเจอเลขนี้บ่อยต้องใช่แน่
เมื่อคืนทั้งชีวิตไม่เคยฝันเห็นตัวเลข
เมื่อคืนฝันเห็นเป็นเลขแบบเลขเลย
พูดได้เหรอ ไม่ได้สิออกทีวีไม่ได้หนูเขียนให้ ได้ เขียนไว้

มาคือต้องรีบจด ถูกต่อหูทำไมเยอะขนาดเนี้ย เนี่ยหนูเห็นอย่างเงี้ยแล้ว
ตื่นมาหนูต้องรีบจด หนูคือคือมันเป็นจังหวะแบบนาฬิกาปลุกพอดีแล้วลืมตาขึ้นมาแล้วแบบจดก่อนจดก่อนอย่างงี้ น้องจำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
มีทั้งสามตัวสองตัวมีหมดเอาแว๊บป๊าไปคุณผู้ชมนะ
ต้องไปรอเดี๋ยวให้มิ้นไปตามดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ

โอ้โห บินตัวเล็กมากเลยอะ
ที่จริงเรานั่งอ่านกันอยู่สามคนเหมือนมิ้นไม่เชื่ออยู่คนเดียวนะ

ใบนะ ไม่คือเหมือนมันเป็นครั้งแรกที่หนูเห็นตัวเลขชัดขนาดนี้
หนูก็เลยเป็นแบบต้องซื้อแล้วหนูก็ซื้อแบบซื้อซื้ออ๋อเราก็ซื้อทะเบียน
เอาเฮ้ยมันก็วนเวียนอยู่ในเลขนี้ ใช่ค่ะ อุ้ยเธอแมวฉันคลอดสี่ตัวนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เออนี่ไง เห็นไหม งวดนี้แม่มดดำจะมาให้ทันไหมเนี่ย นั่นน่ะสิ พี่มด
ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวงวดหน้าอาจจะไม่ได้มาอ่านแล้วนะ

แต่ว่างวดหน้าเผื่อคุณแม่ไปซื้อให้ทันจากในนี้ก่อนนะ

เขาจะมีการพิจารณาพัฒนาระบบฟีเจอร์ต่างเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นระบบการลดราคาของตัวแทนให้กับลูกค้า
เอาคิดดูคุณแม่บางทีสมมุติว่าเราซื้อแปดสิบแล้วใช่ไหมคะ
บางเลขเมื่อกี้แองจี้เพิ่งพูดเองศูนย์ศูนย์คนจะซื้อไหมอะ
ก็ไม่แน่ไงแต่ร้านค้าอาจจะเลือกเลยบอกว่า
ฉันลดให้ละกันศูนย์ศูนย์มันขายยากอาจจะลดราคาจากแปดสิบให้ไปอีกอย่างนี้ไง หรือว่าจะเป็นการค้นหาตัวแทนเฉพาะกลุ่มอย่างเช่นคนพิการหรือว่าสมาคมเราอยากจะเฉพาะกลุ่มกลุ่มนี้เลย เราก็เลือกไปก็ได้ เหมือนกัน นะรวมไปถึงฟีเจอร์เลขชุดที่จะค้นหาค่ะตลอดจนเพิ่มทางเลือกการ อืมอืม เอออย่างนี้ดี
การผูกบัญชีตอนนี้เนี่ยมันผูกบัญชีเฉพาะธนาคารกรุงไทยถูกต้องไหมคะ ค่ะ
อนาคตข้างหน้าเขาก็คาดการณ์กันไว้ว่าอาจจะมีการไปผูกบัญชีกับธนาคารอื่น

โดยตอนนี้ตัวแทนจำหน่ายที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการสลากดิจิทัล
อยากจะให้ติดตามข่าวสารค่ะเพราะว่าคาดการณ์เอาไว้ว่าในอนาคตจะมีการเปิดรับลงทะเบียนเพิ่ม
แต่อย่างที่บอกว่าสองงวดนี้ยังเท่าเดิมอยู่
เขาก็จะมีแบบว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยอยู่ราวประมาณสักหนึ่งหมื่น

เดี๋ยวรองวดหลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ

แต่ก็อยากให้ได้ราคาที่เดียวกันด้วย
สงสารเขาเหมือนกันเวลาเขารับมาแพงอะ ใช่บางคนรับบางคนนี่เป็นแบบเกือบร้อยแล้วก็ มีอะร้อยสอง ใช่ ใช่
บาทไปแล้วก็มีอย่างเงี้ย เนาะ อืม มันหมดก็บาง คนก็อยากจะออกไปซื้อข้างนอกนะบางคนจะมีความรู้สึกอยู่ตอนนี้คืออืม เห็นใจนะคะ ก็ยอม
เห็นเป็นใบมีกระดาษชัดเจนหยิบมากับมือฉันอุ่นใจกว่า
บางคนก็จะรู้สึกอย่างนั้นไงก็อาจจะยอมที่จะจ่าย
บรรยากาศในการซื้อบรรยากาศในการเรียกอย่างนี้
เลือกใช่ไหมคะ เหมือนบางทีสมมติเราจ่ายเงินซื้อไปในระบบ
ปรากฏว่าพอวันที่สิบหกหรือวันที่หนึ่งเช็คไม่ถูก
เหมือนแบบจ่ายเงินออกอย่างเดียวแม่

เลขแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลขนี้เลขนี้เลขนี้อะไร
จะได้ลุ้นตอนออกไงว่าเขาจะส่งมาบอกเราว่า

ถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งคุณก็พุ่งตัวไปรับที่กองสลากนะคะ
เวลาให้ผัดถูกไม่เห็นไม่เห็นแม่พุ่งไปที่กองสลากเลย

พี่ผัดเคยได้ยังเคยได้รางวัลที่หนึ่งยัง

ไม่หวังเพราะว่ารู้สึกแบบไหนก็หวังแล้วหวังใหญ่ไปเลยอะไรอย่างนี้

หวังสอง เท่าที่หนูแบบอ่านข่าวเวลาแบบอ้าววันนี้เศรษฐีใหม่เป็นใครอย่างเงี้ย อ้าวเหรอ
เขาบอกว่าตั้งใจซื้อเลขท้ายสองตัวอันนี้เพราะแบบตามเลขทะเบียนตัวเองตามเลขที่บ้านตัวเองมานานแล้ว

แต่แล้วคนถามเนี่ยขอดูเลขฝันค่ะ
เห็นไหมนะ เนี่ยยกกระดาษเลยค่ะ แวบเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเราสรุป เดี๋ยวใกล้ๆมาแอบแวบๆบอกคุณผู้ชม เดี๋ยวเป็นการมอมเมา เดี๋ยวก็สทชฟ้อง

จริงสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยคุณอัจฉริยะเขาแบบเดินสายเลยนะวันทั้งวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยเขามีจุดมุ่งหมายแล้วว่าเขาจะไปดูที่ไหนไปร้องเรียนอะไรไปสำนักอัยการอะไรต่างๆนานาพาคุณแม่ของคุณแตงโมไป วันนี้เนี่ยมีประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการไปแจ้งความคุณบอลเจ้าของอู่ต่อเรือค่ะเจ้าของอู่เรือที่เป็นอืม

หายไปเพราะหนึ่งเขาไม่อยากเจอสื่อไม่อยากถูกสัมภาษณ์ไม่อยากถูกถ่ายแล้วไปติดออกข่าวช่องนู้นช่องนี้แต่ตอนนี้เนี่ยคนเขาก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติแล้วตัวคุณบอลเองก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาไม่ได้สนใจอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้ตามข่าวอะไรอะไรตรงนี้ไอ้เรื่องที่ถูกกล่าว

ค่าเข้าใหม่แล้วนิด นึงนะคะเขาบอกว่าอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยนะคะ ค่ะ
ก็บอกว่าตามที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เปิดเผยระเบียบอุทยานว่าด้วยการเรียกเก็บและการยกเว้นนะคะ
บริการหรือค่าตอบแทนโดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนนี้นะคะ
ซึ่งเป็นการปรับอัตราค่าบริการเข้าอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศแบ่งเป็นสี่กลุ่มดังนี้นะคะ
กลุ่มที่หนึ่งค่ะอุทยานแห่งชาตินะคะจำนวน หกสิบเจ็ด แห่งอัตราค่าบริการ
ชาวไทยนะคะเด็กสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบบาทชาวต่างชาตินะคะเด็กห้าสิบบาทผู้ใหญ่ร้อยบาทนะคะ
ค่ะอุทยานแห่งชาติกลุ่มที่สองจำนวนห้าสิบห้าแห่งนะคะค่าบริการของชาวไทยเนี่ยเด็กยี่สิบบาทนะคะผู้ใหญ่สี่สิบบาท
ต่างชาติก็เด็กร้อยหนึ่งผู้ใหญ่สองร้อยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สามค่ะ มีเก้าแห่งนะคะ อัตราค่าบริการก็คือ
เด็ก สามสิบ บาท ผู้ใหญ่ หกสิบ บาทนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติเด็ก ร้อยห้าสิบ บาท ผู้ใหญ่ สามร้อย บาท
ค่ะ อุทยานแห่งชาติกลุ่มที่สี่จำนวนสองแห่งด้วยกันนะคะ อัตราค่าบริการนะคะ ชาวไทยค่ะเด็ก ห้าสิบ บาทนะคะ
ผู้ใหญ่ร้อยบาทชาวต่างชาติก็เด็กสองร้อยห้าสิบแล้วก็ผู้ใหญ่ห้าร้อยบาทนะคะราคาดังกล่าวนะคะไม่รวมนะไม่รวมนะคะ
อัตราที่การนำยานพาหนะเข้าไปในอุทยานแห่งชาตินะคะเพราะว่าคือ ยานพาหนะก็ราคา
ปกติเขาจะแยกอยู่แล้ว แยกอยู่แล้วค่ะใช่รถยนต์สี่ล้อนะคะเก็บสามสิบบาทต่อคันนะคะ
รถยนต์หกล้อเก็บหนึ่งร้อยบาทต่อคันค่ะรถยนต์มากกว่าหกล้อแต่ไม่เกินสิบล้อเก็บสองร้อยบาทต่อคันนะคะ
แล้วก็จักรยานยนต์ค่ะเก็บยี่สิบบาทต่อคันและเฮลิคอปเตอร์เก็บ สองพันห้าร้อย บาทต่อลำ อุ้ย
มีมีเขาใหญ่ก็มี คือนั่งคอไปลงอย่างเงี้ยเหรอคะ ก็แล้วแบบเคย
เคยไปนะสมัยก่อนตอนรุ่นเล็กๆอะไปเราจะไปไปแบบเหมือนไปปูเสื่อตรงลานฮอที่เขาใหญ่ เขาจะมีบางที แบบ อ๋ อ
อาจจะมีภารกิจของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นอันนั้นเห็นกับตาเลยว่าเออมีลานฮอจริงอย่างเงี้ย

ไกลมากนะแต่ละอุทยานแต่จริงไปเที่ยวนะเพราะว่าอุทยานแห่งชาติตอนนี้ต้องบอกว่า
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาสภาพต่างก็คือกลับมาแบบสมบูรณ์มาก
ดีมากสัตว์ป่าก็คือแบบ
คนไม่ค่อยได้เข้าไปในช่วงที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
มันธรรมชาติทุกอย่างมันฟื้นฟูกลับมาอยู่
นี่น้องเพิ่งไปสังขะมาเขาบอกฝน
พอหลังฝนตกมันจะเป็นเป็นหมอกหมอก

ใครไปเที่ยวก็ส่งรูปมาฝากกันบ้าง

ใช่ค่ะ นะคะ อะไรนะ

มีความสนใจว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เขาแบ่งจากแบ่งจากอะไร

ต้องไปดูนี่ไงกลุ่มที่หนึ่งนี่ไง

กลุ่มที่หนึ่งคือกรุงเก่า เนี่ย เกาะสมิลันเกาะสุรินทร์อยู่กลุ่มสี่แม่ อ๋อ
อาจจะตามความนิยมอย่างนี้ไหม

อ๋อกลุ่มสามคือแก่งกระจาน

เมื่อก่อนถ้าเป็นเด็กเข้าฟรีป่ะคะ

น้ำดังอพังงาเอราวันทานโบกขอรณี

เขาใหญ่ ปกติอุทยานแห่งชาติ
เขาจะมีสมุดอะค่ะคล้ายกับแบบ

ก็จะมีแบบทุกอุทยานแห่งชาติอยู่ในนั้น
บางคนเขาไปปั๊มเขาจะไปสแตม

เสียเงินเนอะนิดหน่อยไม่ได้แพงมากหลักสิบ แต่เขามีหลักการในการแบ่งยังไงเนาะ

และในนั้นก็จะมีข้อมูลอธิบาย
อุทยานแห่งชาติแต่ละที่เอาไว้ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้

เพราะบางทีเราไม่เคยผ่านหูผ่านตาเรามาเลยอะไรอย่างนี้

ว่าใช้หลักอะไรในการแบ่งเนอะ

ทายสิคะเจ็ดสาวน้อยอยู่ในกลุ่มไหน
สาวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอยู่อันแรกปะ ตอบค่ะ คุณผู้ชมตอบค่ะ เร็วเร็วหนึ่ง สองสาม หนึ่งลูก กุยบุรี สองสองไหมจังหวัดอะไร หนูหนูหนูเดาว่าสอง หนึ่งเหรอคะ ใช่เราไปถ่ายละครบ่อยมาก

อยู่ สองลูก น่าเอาไปออกไอเกมโชว์นี่มากเลยอะ

เนี่ยต้องไปดูแล้วต้องไป
ดูว่าเขาใช้หลักแบ่งยังไงนะ อยากรู้ซะแล้วสิคุณผู้ชมรู้ไหมคะส่งมาจริงค่ะ
อยู่ภาคกลาง อยากเอาไปทำเป็นเหมือนแบบ mission เวลาไปเที่ยวเมือง
เดี๋ยวเพราะว่าชอบไปถ่ายละครเมื่อก่อนอยู่
มันไปง่ายไงคุณไปง่าย

ที่สำคัญรถเข้าถึงง่าย
ถ้าเป็นดาราต้องผ่าน น้ำตก ต้องไป น้ำตกสาวน้อย

ส้มตำกะหรี่ปั๊บ
โอ้โหแม่ เว้นเว้นนานไปนิดนึง

มันหิวมันก็ต้องไปซื้อกินเอาตรงนั้นจริง
ส้มตำเนอะ ส้มตำแล้วก็ที่สำคัญรถกองถ่ายเข้าง่าย
รถไฟรถกล้องรถใหญ่มันจอดได้ง่ายไงไม่ลำบาก

แล้วปรากฏว่าพอคนร้ายมาแอบดูปั๊บแล้วก็
เหยียบเหยียบกิ่งไม้แล้วนางเอกก็หัก
แล้วเป็นพระเอกก็จะเดินโผล่มาแล้ว

แต่ต้องเปลี่ยนมุมหน่อยเพราะว่าผู้ชมจะจำมุม
ซ้ำ ผู้ชมจำได้แล้ว จำได้แล้ว

กำลังแบบล้านลาสุนัขมันไปขี้เหนือนะ

เราก็แบบเออแล้วเราก็อยู่ในน้ำแล้ว

ใช้คำว่าหยอดเค้ก เออเอา เราก็เลย
นี่เราขำหัวเราะกันอยู่เดี๋ยวไปดูข่าวต่อไป

เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ในทุกครั้งของวันเปิดเทอม

นักเรียนผู้หญิงผู้ชายเวลาไปถึงปุ๊บต้องเข้าแถวแล้ว

ซึ่งส่วนใหญ่ผมเนี่ยมันคือ

ล่าสุดนี่น้องคนนี้น้ำตาน้องหน้า

ผมเขาเป็นเหมือนเป็นรองทรงอะ

นี่เห็นไหมร้องไห้เลยอะน้องแบบ

รับราชการทหารหรือว่าตำรวจได้เลยนะ

ถ้าเอาตามเทรนด์คือเขาก็อยากเป็นสไตล์แบบ

มีทรงมีสไตล์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าโรงเรียนปุ๊บก็เกรียนเลยนะคะแบบนี้เขาบอกว่าน้องเสียความ
มั่นใจคือทรงจริงจริงทรงเขาไว้ผมทรงนี้มาสักพักแล้วอะผมมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอะ
มันมันเป็นเหมือนมงกุฎของใบหน้าเหมือนกันนะนอกจากคิ้วอะเพราะว่าบางคนอะ ผมทรงนึงทำ
เขาดูดีกับอีกทรงหนึ่งทำให้เขาดูแย่ก็มีเหมือนกันแล้วเขารู้สึกว่าเขาเสียความมั่นใจมาก

เนี่ยเขาบอกว่าคือวินาทีที่ปัตเตอร์เลียน
ค่อยไถผมน้องออกไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนอะ
น้องมองกระจกแล้วน้ำตาซึมร้องไห้เลยอะ

ทรงเมื่อกี้เขาดูเหมือนคนละคนเลยอะ
น้องไว้รองทรงมาตั้งแต่เด็กจนโต

ก็โอ้โหมันบางทีมันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจของเขาอะค่ะ
คนเข้ามาดูเนี่ยสามล้านห้าแสนครั้ง

ประเด็นเรื่องตัดผมเนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เหมือนกันนะคะ
คือบางโรงเรียนตอนนี้เนี่ยก็อรุมอร่วยให้เยอะมากแล้วเหมือนกัน

ทรงผมก็มีอนุโลมไปบ้างเหมือนกัน
แต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของโรงเรียน

แต่สมัยตอนเด็กเราตัดผมสั้นเราก็รู้สึกนะ

เราจะรู้สึกว่าหน้าเราเดอะมากเลยอย่างนี้

ก็ไม่ได้ต้องตัดกลับไปถึงติ่งหูอีกแล้วอะไรอย่างนี้
พอให้ไว้ผมยาวโอ้โหไว้กระจุยเลยหลังจากนั้น
หรือบางทียุคมิ้นเป็นยุคแบบซอยผมอะค่ะ

คุณหนูถามจริงก็ถามเหมือนเด็กยุคนี้แหละว่า

ผมหนูจะยาวหรือสั้นแต่ว่าเกรดหนูก็ไม่ตกไม่ใช่เหรอคะ

แต่มันคือการฝึกให้เด็กรู้จัก
ทำตามกฎระเบียบขององค์กร

ไม่ชอบใจเยอะกว่านี้อีก แต่เมื่อเราเข้าไปเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งขององค์กรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ที่จะต้อง
ตามอันนี้เป็นคำอธิบายที่คุณครูให้ แต่แต่ถ้าเกิดสมมติจะจำลองกฎมาอยู่ในโรงเรียนว่าเอากฎจริงๆไหมอย่างในบริษัทไหมไม่ใช่ว่าเอาเอาเอาจบมาเจ้า นายบอกเหรอห้ามตัดผมนี่นะ ก็ไม่มี อืม เอ้ยแต่ว่าอย่างบริษัทก็ห้ามทำสีผมก็มีนะ ห้ามทำสีผมที่ไม่สุภาพใช่ไหมหรือว่า ห้ามตัดผมแบบ อืม อืม
ที่มันดูไม่สุภาพไม่เหมาะกับองค์กรหรือภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ถ้าถ้าอยากได้รับความร่วมมือจากเด็กก็
อธิบายก็ดีนะว่าทำเพราะอะไรทำไมต้องทำ
อย่างน้อยเขาจะได้รับเหตุผลว่า
ทำเพราะอย่างนี้ฉันจะได้รู้ว่าฉันทำเพื่อเพื่อที่จะได้อย่างนี้

บางทีบางโรงเรียนไม่ได้บอกเขาเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ว่าทำไม
บางโรงเรียนเคยคือเคยได้ยินเด็กพูดทำนองว่า
ครูให้เหตุผลว่าผมยาวแล้วบางเพื่อนข้างหลังมองกระดานไม่เห็นอะไรอย่างนี้
เด็กก็ไม่เก็ตไงว่าขอโทษนะคะ
เราเห็นใจเพื่อนคนที่ผมอยากโศกอะเวลาเขาแบบ
คือเขาไปตักที่ไหนมันก็จะ บาน ใช่ใช่มัน เยอะ
โดนเล็มจนเหลือแบบมันไม่เหมือนคนผมตรงหรอก

ตัดผมเข้าแล้วสวยไงเด็กน่ารักไง
แต่เพื่อนบางคนแบบหูผมแบบอยากโศก
มันไม่ได้ ข้างบนข้างบนคือผมเยอะกว่าเพื่อน
แต่คือไม่โดนอะ เออเข้าใจเนอะ
ยืดมาแล้วคือหูกลางหลังเลยแต่ผมฟูอะ
บางคนก็ต้องไปยืดเอาเสียเงินเพิ่มอีก

นี่เขากำลังพูดกับเรื่องชุดลูกเสืออีกอะ
เขาบอกว่าแพงนะ สองพัน สองพันแล้วก็ ตอนนี้ก็เหมือนทางผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าก็
แต่จริงคุณตรีนุษย์ท่านบอกว่าท่านมีการออกนโยบายนี้ไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่ทีนี้ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเรียนออนไลน์กันไง
เราไม่ได้ไปโรงเรียนไงคือปีที่ผ่านมาคือทุกคนยังไม่ได้ใส่ชุดไง
พอทีนี้มันเปิดเทอมแบบเต็มรูปแบบทุกคนไปโรงเรียนแล้ว
กฎของแต่ละโรงเรียนก็มีความแตกต่างกันบางคนก็จะรู้สึกอะ
ถ้าสมมุติว่าบางทีมันมีการพูดออกมาโอเคครอบครัวไหนมี
คุณก็ให้ลูกคุณใส่เต็มมาครอบครัวไหนไม่มีคุณก็ใส่แค่นั้นมา

ตอนนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เนอะถ้าลูกหลายคนล่ะ

ก็ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็มีคุณครูหลายคนก็ออกมาพูดแบบนี้
ว่าถ้างั้นก็ใส่ผ้าพันคอติดเข็มมีแค่หมวกก็พอไหมอะไรอย่างนี้

ท้ายแก่นของวิชาก็คือให้ได้เรียนรู้ได้ประยุกต์ใช้เนาะไม่ได้แบบต้องมาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย

มีผู้มีอินทนูมีเท้าอะ
แล้วไปเอาเอาดอกเข็มมาบีบแบบแล้วเสียบ

เขากลัวครูทำโทษเขาไง

นางเอาดอกเข็มมาอย่างนี้มาแปะ

บางคนก็ใส่เหมือนว่าอารมณ์แบบว่าใส่ชุดวินเทจ

โดนโดนเรียกแล้วออกไปแบบวันทยอ

หมู่ดอกเข็มขอทำการแสดงกระบุม
บูบูมชอบวันเดียววันรอบกองไฟกัน

กลุ่มดอกเข็มไม่บังคับเป็นกลุ่มสัตว์ตลอด
สิงโตก็หมาป่าอยากอยู่กลุ่มดอกเข็ม

ฟื่องฟ้าอย่างนี้บ้างแบบว่าทำไมผู้หญิงอยู่กลุ่มดอก
เราพูดพร้อมกันว่าเยี่ยมจริง

จริง ใช่ยมมองย้อนกลับไปสมัยเราเรียนหนังสือ

แล้วแบบบางทีแล้วปีหนึ่งกระเทยชอบการแสดงเยอะ
คุณบอกให้เตรียมการแสดงมาเตรียมมาสี่กระเป๋า

เจ้าที่ไม่ชอบฝนตกน้ำท่วม เจ้าที่
โชว์ตอนนั้นลูกเกดกับซินดี้กำลังมาไง
เลยสับขาก็ฟ้าผ่า

สงสารน่ะ เป็นรอยมันชื่อพ่อมันนะ

จะได้กลับมาทำกิจกรรมอะไรในโรงเรียน

แต่ก็นั่นแหละเนาะเศรษฐกิจการเงินเนอะ
บ้านก็มีลูกไม่ใช่คนเดียวนะคะ
ก็อันไหนก็ช่วยกันได้ก็ช่วย

เดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อ เยี่ยมจริงๆ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน

พี่หนุ่มก็เล่าแบบเล่าเต็มเต็มเหนียวเหมือนกันนะคะ

คือเรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากที่คุณแม่เขาอะค่ะ

ก็ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำตอนห้าโมงเย็น

เพราะปกติเท่าที่รู้กันไส้ติ่งต้องรีบผ่า
เพราะว่าถ้าไม่ได้ผ่ามันอาจจะแตกแล้วมันอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตใช่ไหมคะ
คุณแม่บอกว่าพนักงานเข็นน้องเข้าห้องผ่าตัดตอนเที่ยงคืน
ไปห้านาทีเข็นน้องออกมาจากห้องผ่าตัด
แม่ก็ถามว่าอ้าวเข็นลูกแม่ออกมาทำไมลูกแม่ผ่าเสร็จแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่อันนี้แม่บอกนะคะว่าเจ้าหน้าที่บอกแม่ว่า
พอดีคุณหมอติดคนไข้พิเศษ ให้น้องรอก่อน
สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องเนี่ยเข้าโรงพยาบาลมาตอนห้าโมง
เที่ยงคืนยังไม่ได้ผ่าสุดท้ายข้ามไปอีกวันหนึ่งสามสิบพฤษภาคม
ถึงได้ผ่าตอนสามโมงอะค่ะ
เพราะว่าอาการน้องหนักมากแล้วภาวะหัวใจเริ่มล้มเหลว
ไส้ติ่งแตกแล้วอะค่ะตอนนั้นแล้วสุดท้ายกลางดึกคืนนั้นน้องเสียชีวิต
วันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาเพิ่งจะชาปนกิจน้องไป
ครอบครัวบอกเลยว่าโรงพยาบาลนะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงชาปนกิจน้องต้นน้ำ
มีโทรศัพท์มาสายเดียวเองบอกว่า
พ่อแม่อย่าเพิ่งใจร้อนเดี๋ยวจะเอาเอกสารไปชี้แจงนะ
มีแค่นี้ไม่มาร่วมงานศพไม่มีการมาขอโทษ

เมื่อวานรองผอออกมาชี้แจง
ไทม์ไลน์บอกว่าที่บอกว่ามีคนไข้พิเศษ
ไม่จริงไม่มีเขาออกมาอธิบายว่า
ตอนที่น้องมาถึงคิวแรกที่น้องจะได้ผ่าตัดคือห้าโมง

ห้องผ่าตัดมีคนไข้รอที่จะผ่าตัดอยู่แล้ว
คนนึงเนี่ยลำไส้อักเสบต้องตัดต่อลำไส้
อีกคนนึงช่องท้องอักเสบรุนแรง ก็ต้อง
ก็ต้องผ่าเร่งด่วนอาการเร่งด่วนทั้งคู่
อีกคนนึงประสบอุบัติเหตุกระดูกทะลุกระดูกโผล่เร่งด่วนเหมือนกัน
น้องต้นน้ำที่เป็นไส้ติ่งอักเสบเลยต้องรอไปก่อน
ตอนเที่ยงคืนที่ว่าเข็นเข้าไปแล้วเข็นออกมา

มีคนไข้ที่เป็นผู้หญิงตั้งท้อง

แต่จริงแล้วเนี่ยในสิ่งที่รองพอแถลงมาค่ะ
เขาบอกเจ็ดโมงเช้าวันที่สามสิบอะ
เช็คอาการน้องต้นน้ำแล้วนะคะ
อาการน้องต้นน้ำแล้วตอนนั้นน้องอาการหนักแล้ว
เริ่มแบบมีระบบหายใจล้มเหลวแล้ว
มีติดเชื้อในกระแสเลือดแล้ว
แต่หลังจากเจ็ดโมงเช้าผ่านไปน้องก็ยังไม่ได้ผ่า
เพราะมีการประชุมเรื่องที่จะผ่าตัดน้องต้นน้ำ

ทั้งที่เจ็ดโมงบอกว่าน้องระบบหายใจล้มเหลวแล้ว
สุดท้ายน้องได้ผ่าจริงคือสามโมงเพราะว่าน้องจะตายอยู่แล้วอะค่ะ

ข้ามมาถึงเนี่ยบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ย

คนไข้ทั้งสามคนที่บอกว่าเร่งด่วนนั่นน่ะ

ผอโรงพยาบาลบุรีรำเป็นคนออกมาแถลงเอง

เพราะว่าพอติดภารกิจต่างจังหวัด
วันนี้นายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนศาล

ออกมายอมรับความผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสาร

ลงพื้นที่ชี้แจงทำความเข้าใจกับครอบครัวน้องต้นน้ำแล้ว

ที่จะขอรับการเยียวยาตามสิทธิ์
บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้น
เป็นความบกพร่องของโรงพยาบาล

ที่ทำให้น้องต้นน้ำได้รับการผ่าตัดล่าช้า

พอบอกว่าโรงพยาบาลเองก็เสียใจ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่จะเอามาปรับปรุง
เรื่องของระบบการรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลด้วย
ถามว่าจะมีมาตรการยังไง
เดี๋ยวจะเรียกประชุมหารือกับคณะผู้บริหาร
แพทย์พยาบาลแล้วก็ทีมผ่าตัด
แล้วถามว่าไอ้ที่ผ่าตัดไม่ได้

น้องต้นน้ำก็ต้องรอไปจนถึงอีกวันหนึ่ง

คือคนก็พยายามจะให้ความเป็นธรรมกับโรงพยาบาลด้วยแหละ
บางทีคุณหมอไม่พอจริงมันก็ไม่ได้
พอบอกว่าปัจจุบันทีมผ่าตัดมีเพียงพอค่ะ
แต่บกพร่องในเรื่องการจัดระบบมากกว่า

มีสิทธิ์เข้าถึงบริการที่เท่าเทียมอย่างแน่นอน

ทุกคนเนี่ยพิมพ์มาเป็นประโยคเดียวกัน

คนจนไม่เคยมีสิทธิ์เท่าคนรวย

ต้องรอให้คนที่เขามีเงินมากกว่ามารักษาก่อน

คนพูดแบบนี้เยอะมากจริงอะนะคะ
เรื่องนี้ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านหนองบก
ตำบลพุทธไทยสงฆ์ก็เป็นพื้นที่

บอกว่าก็ไม่มีใครคาดคิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือบางคนบอกว่าแค่ปวดท้องไส้ติ่งไม่คิดว่าจะถึงตาย
คือไส้ติ่งอักเสบเนี่ยถ้าผ่าตัดทันแล้วมันยังไม่แตกอะ
ไม่ถึงตาย ใช่ค่ะพอถ้าแตกปุ๊บเนี่ย ติดเชื้อ นี่ไงน้องติดเชื้อในกระแสเลือด คือต้องไม่แตก ก็เรื่องใหญ่ ติดเชื้อ
เพราะว่าไส้ติ่งมันแตกแล้วแล้วน้องก็รอนาน
แล้วปวดนะเธอ เคย เป็นปวด ปวดแบบ ปวดแบบไม่ใช่ปวดท้องอะไรทั้งสิ้น มันปวดมากใช่ไหม คะ ปวดมากใช่ไหมคะ
จนถึงสามสิบบ่ายสามอะค่ะ
ข้ามวันข้ามคืนที่น้องต้องทนปวดแบบนี้นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกคือทุกคนเห็นใจครอบครัวน้องต้นน้ำมาก

คุณพ่อเนี่ยอายุสี่สิบสองแล้วคุณแม่ก็อายุใกล้เคียงกัน

และที่สำคัญที่น่านี่คุณพ่อคุณแม่ของน้องต้นน้ำ

เหงามากคิดถึงหลานมากทุกเช้าหลานจะต้องหาข้าวให้กินก่อนที่หลานจะออกไปโรงเรียน
แต่วันนี้ ย่าทำได้แค่นี้คือนั่งมองรูปหลานอะโอ้โหมันแบบ อุ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มาก
บางคนถึงขั้นบอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยดูแลหน่อย
บางคนบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาควรจะได้สิทธิ์เยียวยาหรืออันนี้มันควรจะเป็น มันจะเป็นคดีความหรือเปล่า
มันเป็นความบกพร่องในแง่ไหนครอบครัวเขาจะดำเนินการยังไง
แล้วบางคนบอกเลยว่าอยากให้ทนายดังที่ทำข่าวอื่นใดเวลาที่ตายอย่างไม่ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ย
มันดูแลครอบครัวน้องต้นน้ำหน่อยได้ไหมคืออันนี้มันหูเขาแก้วตาดวงใจเขาไปหมดแล้ว

ไปดูเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นทุกข์ซ้ำของชาวนาจริงๆอะค่ะน้ำมันปรับราคาสูงขึ้นถูกไหมคะ
ในเรื่องของการหวานค่าปุ๋ยต่างทุกอย่างมันเพิ่มสูงขึ้นหมดเลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านที่พื้นที่นครราชศรีมาเขาได้รับความเดือดร้อนหนักมากนะคะ
จากปัญหาเรื่องของน้ำมันดีเซลที่เพิ่มสูงขึ้นก็ปรับตัวกันมา
เมื่อวันนี้ดีเซลขึ้นมาอีกหนึ่งบาทนะคะ
ตอนนี้เนี่ยฐานอยู่ที่สามสิบห้าก็คือขึ้นกันมาแบบต่อเนื่องทีเดียว
เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าจะยังไงตอนนี้ลำบากกันหมดนะเนี่ย
นางพยุงแทกลางอายุห้าสิบปีค่ะก็บอกว่าบอกว่าลงทุนเนี่ยปลูกข้าวจำนวนหกไร่ด้วยกัน
เมื่อก่อนที่เขาจ้างรถไถนาเนี่ยนะคะไร่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
แต่ในช่วงที่มันประสบปัญหาเรื่องของน้ำมันมันราคาแพงเนี่ย
กลายเป็นว่าไร่นึงเนี่ยเขาต้องจ่ายอยู่ที่สามร้อยบาท
ก็คือมันกลายเป็นการจ้างแบบรถไถนาที่ราคาสูงมาก
เมื่อรวมกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดอื่นอีกค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ลงทุนเริ่มหวานข้าวเป็นเงินไร่ละ สองพัน บาท
ค่าไถนาหวานข้าวก็เพิ่มสูงขึ้น
อันนี้ยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาอื่นอีกนะคะ
ทีนี้เนี่ยอยากจะวอนให้ภาครัฐออกมาช่วยเหลือ
เรื่องของค่าครองชีพของประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนหน่อย

ก่อนหน้านี้ท่านก็บอกว่ายังไม่ได้บอกว่าปรับราคาสูงขึ้น
แต่ปุ๋ยขึ้นหนักมากจริงค่ะ
ขึ้นสูงแบบสูงเป็นประวัติการเลยอะ
สูงมาแบบเยอะมากจริงถามว่า
ถ้าเป็นผู้ที่แบบขายปุ๋ยอะ
บางคนเขาอาจจะมีสต๊อกของเขาก่อนหน้านี้
โอเคในช่วงที่ยุคที่ปุ๋ยราคาแพงแล้ว

บางทีชาวนาก็ต้องจำเป็นยอมซื้อ
ราคาที่มันสูงขึ้นอีกอะไรอย่างนี้

เพื่อให้สิ่งอำนวยความสะดวก
หรือว่าอาหารการกินทุกอย่างในประเทศ
มัน ยังเพียง พอคนในประเทศได้ใช้ก่อนยังมีพอใช่
แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่พอราคาอะไรหลายอย่าง
มันเริ่มมีการปรับตัวกันอย่างนี้
เจ้าผู้ผลิตเองเขาก็เลือกวิธีการ
ถ้าเขาส่งออกได้เขาได้กำไรมากกว่า
บางคนเลือกที่จะไปส่งออกซะอะไรอย่างนี้
อย่างตอนนี้เองมาเลเซียเองเริ่มมิถุนายนนี้

คโปร์กำลังจะเริ่มมีปัญหาเรื่องของไก่ขาดแคลน
เพราะว่าปกติเขารับจากมาเลเซีย

ดังนั้นในประเทศอื่นที่รับไปก็

เขาเป็นอิสลามด้วยนะ

แต่บางคนบอกเหมือนกันว่าอาจจะเป็นโอกาสของไทย

แล้วยังไงดีล่ะหมูเอยไก่เอยของไทยล่ะ

แล้วก็ไก่ตอนนี้มันอาจจะเป็นโอกาสของไทย
คือมันต้องมันต้องแบ่งสัดส่วนดี

จะทำให้อาหารการกินในประเทศ

จริงล่าสุดอินเดียก็งดส่งออกน้ำตาลเหมือนกัน

ดังนั้นต้องควบคุมพวกปริมาณอย่างนี้เหมือนกัน

เพราะว่าเราก็คือผลิตอาหารได้แบบอะไรอย่างนี้

แต่ก็มีบางคนที่แบบไม่พอแบบว่า น้ำมันมันขึ้น ขนส่งอะ อ่า
วันก่อนดูรายการที่เกาหลีเขาออกมาทำเมนูแมลงกันแล้วนะ
เขาทำเมนูต่างฝึกให้กินแมลงฝึกให้กินแมลง
จริงเทรนด์แมลงเนี่ยมาแบบสามสี่
แต่ไทยเรากินแบบว่าเยอะแยะไปหมดเนอะเราแบบว่า

สบาย นะคะ ไป พักสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาค่ะ เคที่ดอไวตามินซี Day Cream and วิตามินซี Spot Serum
น้องแองจี้ขึ้นมาแทนน้องมิ้นนะคะ
เดี๋ยวน้องมิ้นไปไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะคะ

กลายเป็นหนึ่งในกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักทีเดียว
แล้วก็สะเทือนใจมากสำหรับคนรักสัตว์นะคะ
คุณผู้ชมรู้จักปลาหมาน้ำไหม
หมาน้ำอืมหมาน้ำนี่ก็คือเป็นแบบว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ
ถึงการขายหมาน้ำย้อมสีเอาน้องไปย้อมสีอะ

แต่เนี่ยเขาจะเรียกว่าปลาหมาน้ำ
เขาบอกว่าโปรดระวังการรับเลี้ยงเด็ก
ที่สีผิดแปลกไปจากธรรมชาติ
ตามภาพที่เราเห็นเนี่ยค่ะมีการนำเข้ามาจำหน่ายในไทยจริงนะคะ
โปรดใช้วิจารณญาณและศึกษาการเลือกรับเลี้ยง
สีตามธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่สีฉูดฉาดแล้วก็หลากสีแบบนี้ค่ะ
เด็กที่สนใจน้องหรือว่ารู้จักน้องผ่านทางเกมโปรด
ศึกษาก่อนไปรับมาเลี้ยงนะคะ
ซึ่งในปกติเด็กที่ผ่านการย้อมสีจะมีอายุไขได้ไม่นาน
แล้วก็ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์โดยประมาณ
ดังนั้นก็คือถ้าคุณไม่ซื้อเท่ากับว่าคุณไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิด
ไม่ซื้อมันเท่ากับว่าเพิ่มโอกาสรอดให้กับตัวอื่นที่ยังไม่ถูกแช่
หลังเรื่องราวถูกแชร์ออกไปเนี่ยนะคะก็กลายเป็นกระแสไวรัลที่มีชาวเน็ตเนี่ย
เข้ามาแชร์กันมากกว่า แปดพันหนึ่งร้อย ครั้งกันเลยทีเดียว
คือพอมันไปทำอะไรที่มันผิดปกติจากธรรมชาติที่เขาเป็น
อายุน้องมันก็กลายเป็นสั้นลงอะเขาก็จะตายอะ
เห็นสีสวยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับน้องๆโอ้โหดูสีสิ คุณ
ไปใส่สีเขาอย่างนั้น สีแบบนี้เด็กอยากได้เนอะ ชมพูตรงนั้น เออนะ
ถ้าเราไม่ซื้อก็คือไม่เป็นการสนับสนุนเขา ค่ะ

ฝั่งนี้คือสีจริงของเขา อันนี้คือสีเอาไปยอมมูวี่

ใช่เขียวอีกคือเด็กไม่รู้หรอกเด็กชอบอยู่แล้วสี สีนะ สีสี อื
ล่อตาล่อใจแต่อย่าซื้อเลยเนอะจะได้ไม่รังแกเขาเนอะ
ไม่งั้นมันเป็นการแบบไปสนับสนุนเขาอะ

เนอะ หนึ่งชีวิตเหมือนกันนะแม่เนาะ

จำได้ไหมว่าทุกปีก็จะมีการจัดงานลำลึกถึงแม่พึ่ง
ใช่ไหมคะใช่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็ทางคุณเพชรพุ่มพวงนะคะแล้วก็คุณโอ่งสลักจิตดวงจันทร์นำทีมช่างนะคะ
มาแต่งหน้าแต่งตานะรูปปั้นคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
แล้วก็รวมถึงเอาเสื้อผ้าชุดใหม่เป็นชุดสารีสีม่วงนะคะ
มาเปลี่ยนให้กับหุ่นคุณพุ่มพวงด้วยนะคะ
สวยงามราวกับว่ามีชีวิตจริงเลยนะคะ

ส่วนเจ้าอาวาสวัดทับกระดานเนี่ยก็กำหนดวันจัดงาน สามสิบ ปีที่คิดถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ในดวงใจนะคะ
เพื่อให้บรรดาแฟนเพลงร่วมลำลึกครบรอบสามสิบปีนะคะ
ซึ่งงานเนี่ยก็จะจัดในวันที่ สิบถึงสิบแปด มิถุนายนนะ
จัดไปทั้งสิ้นเก้าวันเก้าคืนเลยนะคะ

สำหรับเลขเด็ดนะคะในงานครบรอบสามสิบปีส่วนใหญ่เลขก็จะวนอยู่อย่างนี้ค่ะ
จะเป็นตัวเลขตั้งแต่นะคะวันเกิดนั่นก็คือเกิดวันที่สี่สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสี่นะคะ
ก็คือ สองห้าศูนย์สี่ นะ แล้วก็วันเสียชีวิตก็คือ สิบสาม มิถุนายน สองห้าสามห้า นะคะ
ครบรอบทั้งสิ้น สามสิบ ปีค่ะ แล้วก็ครบรอบแซยิดอายุ หกสิบ ปี
ก้าวสู่ปีที่หกสิบเอ็ดของพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ เลขเยอะเนาะ
ค่ะโอ้แต่ว่าส่วนใหญ่คนก็จะ โชคดีใช่ต้องลูกชายใช่ไหมต้องลูกชายน้องเป็นคนไปไปไปจับเนาะ ใช่แล้วก็เดี๋ยวเขาแบบ
เขาก็จะมีแบบมีการล้วงหายเขาทุกปีอะแม่หนูเนี่ยแฟนคลับมากถ้าเราดูข่าวนี้
แล้วก็เอาตรงแม่เปอร์เซ็นต์นี่คือเข้านะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เข้า
ใช่ส่วนใหญ่คนได้เฮกันตลอด เลยอะ คือก็ได้เฮตลอด
ใช่ค่ะแล้วก็แบบพอไปขอพงขอพรเนี่ยทุกคนก็จะต้องแบบ เหมือนเหมือนเหมือนเดือนเนี้ย อืม
ถ้าเป็นเดือนที่แบบทุกคนมีเทศกาลอะไรต้องมีเทศกาลเนี่ยต้องมีคนต้องไปรอดู
นอกจากมีแบบมหรสพมีคอนเสิร์ตแล้วมีบรรดาลูกทุ่งที่เป็นรักแม่พึ่ง
ที่แบบเคยเอาเพลงแม่พึ่งไปร้องเพลงประกวดชนะจนทุกวันนี้มีอัลบั้มมีชื่อเสียงก็มีก็ได้จากแม่พึ่งเยอะอย่างเงี้ย

ถุนายนนะคะ วัดทัพกระดาน ที่วัดทัพกระดานใช่ไหม
เตรียมไปได้เลยนะคะ

แฟนคลับเขาบอกว่าช่วยมาพูดหน่อยเร็วเราต้องบอกนะเพราะว่าน้องหล่อมาก
คือแบบความฮอตไม่มีตกเลยนะคะสำหรับน้องอินสารินค่ะ
ที่ล่าสุดก็เลยบอกว่าอ่าก็คือ
มีการโพสต์ภาพคือทุกปีเนี่ยจะมีการจัดลำดับ
หนุ่มหล่อหน้ารออะไรอย่างนี้ที่
ดาราไทยว่าจะเป็นอย่างมาริโอณเดชน์
หรือแบบอย่างนี้คือเคยติดกันมาหนึ่งในร้อยกันมาแล้ว
อย่างปีนี้ก็คือปีหกห้านี่ค่ะก็ถูกการเสนอคือรูปของน้องอินสาริน
ได้รับการคัดเลือกอย่างเป็นทางการจากการเสนอชื่อเข้าชิงเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยคน

เขาบางทีก็จะมีการจัดประเภทของทั้งประเภทดาราหญิงและดาราชายอย่างเงี้ย

นี่คือปีนี้คือน้องอินติดหนึ่งในร้อย

เธอเห็นลูกชายพี่ดูสัญญาหรือยัง

น้องเอ็มอะ หล่อเหมือนกันนะ

เหมือนมีการเซ็นสัญญาว่าจะเป็นดาราแบบเล่นละครละคร

ก็อยากจะให้แบบความหล่อแบบอู้มันมีเยอะแม่
หล่อแบบน่ารักหล่อแบบเข้มอะไรอย่างนี้
ถ้าถามเอาดาราไทยนะหลับตาจับมาร้อยคนก็เจอร้อยคน

แต่ถ้าเกิดอย่างจับอย่างรุ่นแม่เมื่อก่อนแม่เป็นยุคเอ
ไหมแม่เคยแปดสิบไหม อ๋อเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบ

ถ้าคนสมัยก่อนนักแสดงสมัยก่อนเนี่ย
หล่อแบบหล่อสวยแบบไทย

พี่โอวรุธที่ถือว่าเป็นรุ่นไหนไหมแปดสิบ

แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยคือต้อง
ตาคมคมไม่รู้รู้จักหรือเปล่าคุณธัญรัตน์โลหนัน

คุณธาริกาธิดาทิพย์ยังพอได้เห็นบ้าง

ไม่มีการแบบ ไปทำอะไรทั้งนั้น
ธรรมชาติ เป็นกำลังใจก็เดี๋ยวรอลุ้นผลว่าเดี๋ยวมีใครเพิ่มอีก อืมโอเคอะพักสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมา
กันต่อค่ะ ไปดูภาพของน้องลิซ่าหน่อยเขาเรียกว่าฮือฮามากทีเดียวนะคะ

บูการีค่ะในแพรรี่ฝรั่งเศส
ครั้งนี้ลิซ่ามาในชุดเรสสีเหลืองค่ะ

พร้อมทั้งสวมรองเท้าส้นสูงสีดำ

สะกดสายตาคนทั้งงานค่ะแล้วก็

ท่าไหร่อืมจี้จี้บอกเป็นแสน
นนะคะนี่หกหลัก เท่าไหร่ลูก สี่ล้านสามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันบาทนี่คือรวมหมดแล้ว เขารู้ราคาชุด แค่ชุดนะพี่ เขารู้เขารู้
ใส่รวมทั้งหมดเนี่ย ภูมิใจเหมือนกันเนาะ คนสวยงามมาก

เอ้าไทยรัฐนิวโชว์รออยู่คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราไปกันก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย
เวลา
สวัสดีค่ะ